ส่วนเรื่องนี้ที่นครศรีธรรมราชนะคะที่ทุ่งใหญ่เมื่อสองวันก่อน
คุณพ่อเนี่ยทนไม่ไหวจริงเป็นใครจะทนไหวต้องถามแบบนี้ก่อน
ลูกสาวอายุสิบสี่อยู่มสองถูกญาติลวงไปแล้วก็ไปลวนลาม
คือพาไปในที่เปลี่ยวลวนลามจับหน้าอกรัดคอและพยายามจะข่มขืน
แต่เด็กสู้ฮึดสู้กัดแล้วก็สะบัดแล้วก็วิ่งหนีมาได้
แล้วก็มาบอกที่บ้านพ่อโกรธมากเลยบุกไปถึงบ้านญาติคนนี้เอามีดแทง
แทงเลยค่ะญาติคนนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ
ขอใช้เป็นนามสมมุติหมดเลยนะคะในดำนามสมมุติอายุ
ถูกในขาวนามสมมุติอายุ
เป็นญาติผู้พี่เอามีดปลายแหลมแทงเข้าที่เอว
แทงเข้าที่หลังแผลลึกเลยค่ะเย็บห้าเข็ม
สาเหตุที่ในขาวไปแทงในดำก็เพราะว่า
ลูกสาวของในขาวอายุสิบสี่เรียนอยู่ม๒
มาเล่าให้ฟังว่าในดำเนี่ยจับหน้าอกรัดคอและพยายามจะข่มขืน
เริ่มแรกก็คือมาหลอกว่าเดี๋ยวพาไปหาพ่อ
พ่อกำลังหาปลาอยู่ที่หนองน้ำในหมู่บ้าน
แต่ในดำออกอุบายพาไปในที่เปลี่ยว
พอถึงที่เปลี่ยวปุ๊บโอ้โหเอามือจับหน้าอก
เอาแขนรัดคอและพยายามจะข่มขืน
คือเด็กผู้หญิงเขาสู้เขากัดนะคะ
เข้าไปที่แขนแล้วก็วิ่งหนีรอดมาได้แบบบุดหวิด
แล้วก็มาเล่าให้แม่ฟังเป็นแม่เลี้ยงนะคะ

พอในขาวได้ยินโอ้โห ทนไม่ไหว
เดินไปเลยบุกไปบ้านของผู้ก่อเหตุเลย

แล้วถามว่าทำไมถึงทำกับลูกแบบนี้
ทำไมถึงทำกับลูกสาวเขาแบบนี้
แล้วก็เอากิ่งไม้ฟาดไปที่น่องของในดำครั้งหนึ่ง
คุณตาของในดำเห็นมาช่วยหลาน
ตาไปคว้าจอบมาทุบแขนของในขาว

ในดำเห็นว่าคุณตากำลังถูกสวน
ก็เลยไปเอามีดพระมาแต่พลาด
ในขาวก็เลยคว้ามีดแทงใส่หลังในดำไปเลย
เลือดสาดจนในดำบาดเจ็บ
อาการของในดำตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
หมอให้กลับมาอยู่บ้านตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็ยืนยันกับนักข่าวว่าเขาไม่ได้ทำ

เขาบอกเขาไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาเลย
เขาไม่ได้พยายามจะไปข่มขืนลูกสาวของอีกฝ่ายนึงเลย ลูกแกหาว่าผมไปข่มขืน เดี๋ยวว่าผมจะทำอะไรดี แต่พี่น้องนี่ ผมใช้มันไปส่ง แล้วก็พอกลับแล้วก็มันมาบอกพ่อมันว่าผมข่มขืนมันเนาะ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ พอหลังจากนั้นก็เข้ามาทำร้ายเลย
ตอนนั้นตอนนั้นก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านใช่ไหม

แล้วถึงใครเป็นศักดิ์ลูกพี่ลูกน้องกันนะใคร

นี่เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้พยายามจะข่มขืน

แต่ว่าทางครอบครัวของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่

เขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้จริง
จนถึงขั้นต้องไปแจ้งความเขาไม่ยอม

ตำรวจก็มาคุยเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเที่ยง
เบื้องต้นเนี่ยเรื่องนี้มันจะแยกเป็นสองคดี
ก็คืออนาจารย์กับเรื่องของทำร้ายร่างกายนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจก็จะเรียกตัวพ่อของเด็กผู้หญิงมาสอบปากคำ
ส่วนตัวในดำที่ถูกกล่าวหาว่าพยายามจะไปข่มขืนเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่เดินเหินยังลำบาก

เดี๋ยวรอวันพระฤหัสบดีก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำ